คุณผู้ชมคะถามคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่า
เคยเห็นไหมคะพระที่ไม่ได้จำวัดแต่จำคอนโด

คอนโดมิเนียมตอนกลางคืนก็เดินไปซื้ออาหารตามสั่งมากิน

เจอผู้หญิงก็ยืนคุยหยอกล้อกับผู้หญิง
บางทีก็ออกหอบผ้าหอบผ่อนมาซักผ้าในเครื่องซักผ้าใต้คอนโด

พระเหรอพระค่ะไม่รู้พระจริงหรือพระปลอมแต่นุ่งจีวอนแบบนี้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยมีภาพแบบเนี้ย ทางเพจหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจ
เขาได้รับเรื่องร้องเรียนค่ะครับเขาบอกว่าคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ทนไม่ไหวก็ส่งภาพมาให้ดูคอนโดมิเนียมแห่งนี้อยู่แถวแถว
แยกวังหินถนนเสนานิคมหนึ่งเขตลาดพร้าวกรุงเทพค่ะ เนี่ยภาพแบบเนี้ย เออนี่คนเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็มองมองนะแบบ
งานคอนโดมิเนียมแห่งนี้เล่าให้ฟังว่า
พระสงฆ์รูปเนี้ยมาอยู่ที่คอนโดนี้นานมากแล้ว อืม
รู้มาว่าเหมือนกับเพิ่งจะบวชช่วงเดือนก่อน
แล้วก็ไปจำวัดที่ต่างจังหวัด อ่า
หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่คอนโดอีก
ใช้ชีวิตเหมือนคารวาสอะขับรถเองซื้ออาหารตามสั่งตอนกลางคืน
เจ้าหน้าที่คอนโดบอกว่าเคยถามนะคะ
เคยถามพระรูปนี้ว่าทำไมไม่ไปจำวัดน่ะ
มันไม่เหมาะนะพระรูปนี้ตอบว่าไม่ค่อยสบาย
ต้องไปหาหมอบ่อยพักคอนโดสะดวกดี
เอ้า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไม่บวชใช่ไหม

คือคุณเคยอยู่คอนโดนี้ใช่ไหม
แต่พอไปบวชกลับไม่อยู่วัดก็กลับมาอยู่คอนโดเหมือนเดิม

ตั้งแต่นู่นเข้าพรรษาช่วงไหนนะ

คือยิ่งเข้าพรรษาเนี่ยยิ่งต้องจำวัดอยู่ที่วัดนะ

ฟังเสียงพนักงานคอนโดดูหน่อยค่ะ
ใกล้แถวนี้แกก็ไม่มาอยู่

เขาแกไปอยู่สุพรรณก็อยู่ไม่ได้

ต้องไปบินทบาทผุดสัตว์อะไรอย่างนี้

ใช่ไหมล่ะคงข่าวเขาก็เลยส่งข่าวไป
มันไม่เหมาะไงเขาก็บอกไม่เหมาะก็เลยส่งข่าว
คลิปเดี๋ยวนี้มันไวไหมล่ะออนไลน์อะนั่นแหละเธอก็รู้รู้อยู่
คือเข้าพรรษาเนี่ยคุณไปจำพรรษานอกวัดเนี่ยไม่ได้แน่อยู่แล้ว
ต่อให้ไม่เข้าพรรษานะคุณก็ต้องอยู่ในวัดต้นสังกัดของคุณที่คุณบวช
ถ้าจะไปอยู่วัดอื่นก็ต้องมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องว่า
ต้องบอกท่านเจ้าวาดว่าผมก็จำเป็นต้องไปพำนักอยู่วัดอื่น
เพื่อไปศึกษาเล่าเรียนธรรมะหรือว่ามีธุระมีกิจของสงฆ์อะไรก็ว่ากันไป
ผิดวินัยส่งมาคุณภาคภูมิมาอยู่คอนโดอะ
คือมันไม่ควรอย่างยิ่งในวินัยสงฆ์เนี่ยท่านบอกอยู่แล้วว่าต้องจำวัด
คือไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิก ขับรถนี่ไม่มีในวินัยสงฆ์ ขับรถผิดไหม
แต่มันเป็นโลกะวัชชะชาวบ้านติเตียน หอบผ้าหอบผ่อนไปซักผ้าเอง
นี่ผิดไหม ไม่ได้อยู่แล้วคือพระเนี่ยต้องซักสบงจีวรเองอยู่แล้ว
แต่ไม่ใช่ว่าไปซักที่คอนโดเนี่ยขับรถอย่างเนี้ย
สั่งอาหารตามสั่งตอนข้ามผิดไหมผิดวินัยไหม
โอ้โห มื้อเย็นเขาไม่ฉันอยู่แล้วนี่มาสั่งตอนค่ำ
ใช่ไงเลยงงมากเลยทีเนี้ยทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับพระที่อยู่ในคลิป
ถูกจับศึกแล้วค่ะต้องจับศึกไหมหรือว่าก็คือก็ขาดความเป็นพระอยู่แล้วด้วยพฤติกรรมของเขา
ต้องศึก แต่แต่ถ้าคุณยังอยู่ ด้วยการเป็นสงฆ์แล้วยังมีพฤติกรรมแบบนี้
ทีนี้ค่ะก็ต้องเรียกว่าเป็นอดีตพระเนาะทีมข่าวของเราก็พยายามไปคุยด้วย
ก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรแต่ชี้แจงมาแบบนี้นะคะว่า ครับ
ไม่ได้ไปอาศัยอยู่ที่คอนโดนะ
ไปดูห้องพักที่มีการปิดป้ายประกาศขายเอาไว้

เพราะบริษัทที่ขายคอนโดเขาโทรศัพท์มาหาว่าเออ

ไปไปมามาไม่ได้ไปนอน
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยคิดร้ายไม่เคยทำร้ายอะไรใคร

นี่คือการทำลายพระดีนะตกนรกอเวจีนะ
อ๋อเหรอ อ่าเดี๋ยวฟังเขาพูดก่อน ใช่ ให้ให้สังคมรับรู้ด้วยว่าฉัน
เคยอาฆาตใคร ใครอยากทำฉัน เตรียมตัวเหอะ หนีไม่พ้นนรก ไม่โกรธ อโหสิกรรมให้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครทำ โกรธไหมโกรธไหมโกรธ อโหสิ เข้าใจไหม
แม้กระทั่งเจ้าวาดอะที่ที่

อาตมาไม่ผิด

แล้วคนแถวนี้ก็รู้อยู่แล้วปากเป็นอย่างนี้
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้หรอกโยม
เราจะตกนรกอเวจีไหมคุณภาคภูมิ
ไม่หรอกเขียนมาสอน คุณเขมสอนจะได้ขึ้นสวรรค์
คือผมฟังแล้วเนี่ยไม่มีใครทำร้ายพระหรอกฮะ
คุณนั่นแหละทำร้ายวงการสงฆ์
คือถ้าคุณบอกว่านี่ชาวบ้านเขาบอกว่ามาพักค้างคืนนะ
แต่คุณจะแก้ตัวบอกว่าคุณแค่มาแป๊บเดียวมาไป
เพราะว่าต้องมาดูคอนโดที่ประกาศขายเอาไว้
ถ้าเป็นแบบนี้จริงนะการไปเดินเรื่องขายคอนโดเนี่ยนะ

เมื่อคุณมาบวชแล้วยังมีธุระปะปังข้างแบบนี้
คุณต้องบอกญาติโยมญาติพี่น้องของคุณหรือคนรู้จัก
ให้ไปทำแทนให้เขาไปทำแทนพระก็คือก็ต้องอยู่ในความเป็นพระในกิจของสงฆ์
คุณก็ต้องบอกพนักงานบริษัทอะไรที่คุณติดต่อ
ถ้าคุณไม่มีญาติพี่น้องเลยก็บอกว่างั้นช่วยมาขับรถให้อัตมาหน่อย
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชาวบ้านเห็นเข้าจะไม่งามเดี๋ยวเขาจะกล่าวหาว่าพระได้
แต่นี่เล่นไปแบบไขกุญแจเข้าออกเดินไปเดินมาเจอคนพูดไปพูดมา

ค่ะก็ถ้าจะต้องตกนรกก็ก็ตกนรกล่ะค่ะเพราะว่า ไม่น่าจะจริงหรอกว่าไปดูคอนโด ครับ
ถ้าเกิดไปดูคอนโดว่าจะซื้อคอนโดจริงนะก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เดินไปด้วย
ต้องมีคนพาไปเปิดห้องให้ดูว่าห้องไหนห้องไหนเออขายเท่าไหร่อยู่ตรงไหน
เดินไปคนเดียวถือกุญแจไปเองมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะไม่มีเจ้าของห้องคอนโดห้องไหน
ให้กุญแจไปเลยคุณไปดูเลยจะซื้อก็ว่ามา

อะไรวะเนี่ยเนี่ยแต่เขาไม่อยากจะพูดด้วยไงใช่ไหมเขาก็รีบเดินหนีไปเลย
เสียงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ก็คือในเพจหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะพระที่ทำการศึก
ให้อะค่ะก็คือพระมหาเขมานันเจ้าอาวาสวัดลาดประเขาค่ะ
ท่านก็บอกว่าอดีตพระรูปนี้ก็มาอ้างว่าไม่ได้เจตนาไปจำพรรษาที่คอนโด
อืม ปกติจำวัดที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำ ครับ
แต่มีปัญหากันมีปัญหากับทางวัดก็เลยไปอยู่คอนโดส่วนตัวก่อน
แล้วก็รอขายคอนโดอ้าวไม่ตรงกันแล้วนะอืม
จากนั้นเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะกลับไปจำวัด ซึ่งตามหลักศาสนาก็ไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์
ทั้งการพักอาศัยที่คอนโดการขับรถแต่ผิดเรื่องโลกะวัชชะ
อาบัติที่เป็นโทษทางโลกซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
แต่ว่าเบื้องต้นท่านเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเขาก็ทำการศึกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับก็เป็นคารวาสแล้วแต่ยังเรียกตัวเองว่าอัตมาอยู่
ติดปากติดปากเมื่อสักครู่นี้อัตมาอยู่
ดีแล้วนะฮะศึกซะเลยฮะไม่ต้องรอหรอกที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะศึกอะไรอยู่แล้วเนี่ย
ไปเถอะทีนี้จะนอนเอกเขนกอะไรเดินไปเดินมาที่คอนโดก็ตามสบาย
ไม่มีใครว่าแล้วทีนี้นะครับ จริงค่ะ